ฉบับพิเศษนะคะซึ่งมีชื่อฉบับว่า
วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล

เป็นรางวัลที่พวกเราภาคภูมิใจนะคะ

จากการจัดประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบสอง

ยังทำให้หนังสือพิมพ์ฉบับนี้เป็นฉบับพิเศษ
ก็คือเป็นหนังสือพิมพ์พูดได้

แต่คราวนี้ทางไทยรัฐเองนะครับ
ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์และข้อมูลจากไทยรัฐทีวี
เป็นคลิปภาพคลิปเสียงถูกบรรจุลงในหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษด้วยนะครับ
เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้า
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ หนึ่งร้อย วัน น้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
เป็นการนำเสนอเนื้อหาและเรื่องราวอันน่าประทับใจ
เกี่ยวกับพระมหากรุณาที่คุณอันล้นพ้น
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
ผ่านแอปพลิเคชันไทยรัฐเออาร์
ในรูปแบบแสงสีเสียงเสมือนหนังสือพิมพ์มีชีวิต
เป็นหนังสือพิมพ์และเป็นผลงานของบริษัทวัชรพล
เป็นหนึ่งใน แปดสิบแปด รางวัลที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมการพิมพ์
จากการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบสอง
ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมการพิมพ์ไทยค่ะ
คิดว่าเทคโนโลยีนี้มันเข้ามาเติมเต็ม
แล้วก็เข้ามาเติมเต็มกับ วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบ
แบบคนเมืองรุ่นใหม่นะฮะหรือคนสมัยใหม่
ที่ที่มีโทรศัพท์มือถือพกพามีอะไรต่าง
ซึ่งตัวนี้มันก็จะได้เพิ่มอรรถรสในการรับชม
นะครับแล้วก็มีทั้งเป็นภาพเป็นเสียงเป็นวีดีโอเป็นกราฟิกต่าง
โผล่ขึ้นมาก็เรียกว่าเพิ่มอรรถรสในการอ่านหนังสือพิมพ์
ตัวแทนของชาวไทยรัฐก็ต้องบอกว่าพวกเรา ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ
ที่ได้มารับรางวัลในวันนี้แล้วก็ สำหรับโปรเจกต์ในอนาคตข้างหน้า
มานำเสนอได้ในอนาคตอีก
สำหรับการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบสอง
จัดภายใต้แนวคิดมุ่งสู่มิติใหม่แห่งอนาคตของอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ไทย
เพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ประกอบการวิสาหกิจสิ่งพิมพ์
ที่กำลังจะมาถึงในอนาคต
ปีนี้มีผู้ประกอบการสิ่งพิมพ์ไทยส่งผลงานเข้าประกวดมากกว่า เจ็ดร้อย ผลงานนะคะ
ปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่ทีมงานจัดประกวดได้เพิ่มประเภทของการประกวดเป็น
รางวัลคือประเภทสิ่งพิมพ์สามมิติ
ประเภทการออกแบบและประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
และผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ก็จะถูกส่งเข้าประกวดต่อไป
สำหรับการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งเอเชีย
ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่เก็บหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับ

ก็จะได้ทราบซึ้งใจแล้วก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ